การเลือกตั้งช่วงโค้งสุดท้ายนี่ เดี๋ยวนะนี่คุณมาแล้วเหรอ?
นวมเนิมอะไรมาเลยเหรอ มันดุเดือดเข้มข้นจริง
แหมแล้วสีได้ด้วยนะ คือเมื่อวานนี้เนี่ย
ผมเห็นเฟซบุ๊คช่วงดึกเนี่ยผมตกใจ
ของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ยาวมาเลย โพสต์ยาวเหยียดเลยแล้วมีภาพนั่งเหมือนกับนั่งอยู่ในงานเลี้ยงนี่
กินข้าวอยู่กับคุณเศรษฐาทวีสิน นั่งข้างกันเลย
คุณอนุทินนี่แคนดิเดตนายกของพักภูมิใจไทย ค่ะ
คุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ก็ต้องยอมรับว่าสนามเลือกตั้งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาก็ต้องแข่งกันในทีนั่นแหละ

ทีนี้คุณอนุทินโพสต์ยาวเหยียดเกี่ยวกับเรื่องของน้องหนูถึงพี่นิด
พี่นิดก็คือคุณเศรษฐานะ ชื่อเล่นคุณเศรษฐา

โดยเฉพาะเรื่องการปราศัยของคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาไปนครพนมใช่ไหม

อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตรงคุณอนุทินให้ฟังแต่ไปดูต้นเรื่องก่อน

เกิดอะไรขึ้นน้องหนูถึงไม่พอใจพี่นิด

เสียหนูทำไมไม่พอใจเสียนิด
บนเวทีปราศัยเนี่ยคุณเศรษฐาพูดถึงพักภูมิใจไทย

ทั้งเรื่องที่ว่าถ้าเลือกภูมิใจไทยระวังน่าจะได้ลุงตู่

ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เว
แต่สิ่งที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือ
พรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์คือพรรคภูมิใจไทยครับพี่น้องครับ
เขาไม่ได้แค่ร่วมรัฐบาล
แล้วไม่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชน
เขายังเป็นพรรคที่จะเสนอนำกัญชาเสรี
มามอมเมาลูกหลานพี่น้องทุกคนครับ
ถ้าเขาบอกมาบอกว่า

ให้เลือกเพื่อไทยไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ประยุทธ์จะกลับมาเองครับพี่น้อง นี่แหละฮะเวทีปราศัยที่จังหวัด นครพนมของพรรคเพื่อ ไทย คุณเศ รษฐาขึ้นปราศัยด้วยเสียงแหบ แห้งแต่สิ่งที่ ผมอยากจะตอกย้ำ ก็ คือ พรรค ร่วมรัฐบาลกับพลเอก ประยุทธ์คือพรรค ภูมิใจ ไทยครับพี่น้องครับ ค่ะก็ไปทุกเวทีเลยอะ ปราศัยเดินสายจนน่าจะโหคอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เขาไม่ได้ แค่ ร่วม รัฐบาล แล้วไม่ได้เห็นหัว พี่น้องประชาชน เขา ยังเป็นพรรคแม้ เสียง จะแห้งแต่ใจความมันชัดคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็เลยถึงขั้นโพ ค่ะ
ใช้คำว่าจากหนูถึงพี่นิด แล้วก็บรรยายยาวเหยียดเลยบอกไม่เคยคิดว่าจะต้องแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปราศัยของพรรคการเมืองใด
เพราะผมถือเป็นมารยาททางการเมืองและให้เป็นแนวทางของผู้สมัครพักภูมิใจไทยด้วย
ให้ปราศัยนำเสนอนโยบายไม่ปราศัยใส่ร้ายไม่ด่าใครไม่โจมตีใคร
แต่วันนี้ต้องขอกล่าวถึงการปราศัยของพี่นิดที่ผมรู้จักมานานหลายปี
คุณอนุทินบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าพินิษฐ์เปลี่ยนไปมาก
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ในฐานะน้องแต่เป็นนักการเมืองรุ่นพี่
ขอแนะนำให้เล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์ไม่ด่าคนอื่นไปทั่วไม่พูดเท็จ
ไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นซึ่งการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น
ถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง พร้อมยืนยันว่าเลือกภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ตนจะเป็นนายกแต่เลือกเพื่อไทยไม่รู้ว่าเศรษฐาทวีสินจะได้เป็นหรือไม่
เพราะคะแนนนิยมยังน้อยกว่าแพทองทานชินวัฒน์อีกมาก
นอกจากนี้นะฮะอันนั้นโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อคืนนะ
วันนี้คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะฮะ วันนี้มีประชุมคอรมอด้วยแหละ
นักข่าวก็เลยได้เจอนะ ตอนนี้ยังเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข อยู่ นะ เขา ไม่ได้ว่า ผมส่วนตัว เขาว่าพรรคด้วยนะ ว่าส่วนตัวอีกนะ
คุณอนุทินพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ว่ากันว่าจะมีคนไปฟ้องคุณเศรษฐาเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่าฝ่ายกฎหมายของพักจะต้องไปดูก่อนว่าคำปราศัยตรงไหน
ทำให้เกิดความเสียหายต่อพักภูมิใจไทยบ้าง
ก็จะต้องดำเนินการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับใคร
พร้อมยืนยันว่าไม่ต้องโทรเคลียร์ใจกับคุณเศรษฐา
เพราะไม่มีปัญหาส่วนตัวระหว่างกันแต่เป็นเรื่องของพัก
แล้วการที่จะพูดคุยกับพักไหนเนี่ย
มันต้องรู้ด้วยว่าใครคือตัวจริงของพักนั้น
ใครไม่ใช่ตัวจริงคนวงในเขารู้กันดี

ตรงไหนที่ทำให้เกิดความเสียหายกับพรรคภูมิใจไทย
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ทางฝ่ายกฎหมายก็คงต้องดำเนินการ
เพื่อไม่ให้ เป็น เยี่ยงอย่างอีกต่อไป
การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับ
แล้วก็แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าอย่าไปเลือกภูมิใจไทยนะ
เดี๋ยวลุงตู่มาแบบนี้อย่างนี้พูดไม่ได้
อันนี้มันเป็นการโน้มน้าวให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ
สมมุติคนจะเลือกพักภูมิใจไทย
อ้าวนึกว่าเลือกพักภูมิใจไทย
เพราะอนุทินจะมาเป็นนายกดันไปเลือก คนอื่นเป็นนายก
เขาก็ไม่เลือกอย่างนี้พักภูมิใจไทยเสียหาย
ถึงเวลาถ้ามีการพูดคุย เขาจะมีคน

ถ้าจำเป็นต้องพูดคุย ทุกพรรคการเมือง
จะรู้ว่าคนนี้ตัวจริงคนนี้ตัวไม่จริง นี่ฮะ คือ คนเลยตั้งคำถามต่อไงว่าเอ้าแล้วถึงเวลาถ้าเกิดจะต้องตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยมันจะคุยกันได้ไหมเนี่ย คุณอนุทินบอกอ๋อไม่เป็นไรผมคุยกับตัวจริงเขารู้กันดีว่าใครคือตัวจริงของพรรคคนไหนใช่ไม่ใช่ยังไง อันนี้คือ สาร นั่นน่ะสิ
จะแรงเพื่ออ่าแต่ว่านี่ก็คือข้อความ
สื่อสารจากน้องหนูถึงพี่นิดเนาะ พี่นิดตอบนะคะ ใช่ฮะ

ขอบคุณ นี่อะขอบคุณคุณอนุทินที่ให้เกียรติเรียกผมว่าพี่
และให้ข้อคิดกับรุ่นน้องทางการเมืองอย่างผม
แต่ผมต้องขอแย้งในสิ่งที่คุณหนูบอกว่า

ผมยังยืนยันว่าผมยังเป็นนายเศรษฐาทวีสินคนเดิมที่ไม่โจมตีตัวบุคคล
ในช่วงที่ผ่านมาที่ได้ลงพื้นที่
สัมผัสถึงความทุกข์ใจของพี่น้องประชาชนด้วยตนเอง
พวกเขาแสดงความไม่พอใจกับภาพ
การปล่อยให้เกิดภาพนักเรียนอายุสิบขวบสูบกัญชา
หรือการเกิดปัญหายาเสพติดอื่นมากขึ้นในชุมชนต่าง
ซึ่งเป็นภาพที่ผมและพี่น้องประชาชนจำนวนมากรับไม่ได้
และไม่อยากเห็นอนาคตลูกหลานใช้ชีวิตในบ้านเมืองแบบนี้ ครับ
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ด้วย
ช่วงเย็นไปหาเสียงที่นครปฐมไงคะ
ก็เลยให้สัมภาษณ์บอกว่าถามว่าเอาจริงโกรธไหม
สารจากน้องหนูถึงพี่นิดเนี่ยคุณเศรษฐาว่ายังไงโกรธไหม
บอกผมไม่โกรธหรอกที่คุณอนุทินจะให้ผู้สมัครของพักภูมิใจไทยมาฟ้องมาแจ้งความ
หรือที่คุณอนุทินส่งสารถึงผมอะไรมาเนี่ย
ผมยืนยันว่าผมจะปราศัยเหมือนเดิมคือไม่เอากัญชาเสรีจะเอาเพื่อการแพทย์อย่างเดียว
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่านายอนุทินเนี่ยมีนัยยะอะไรทางการเมืองหรือเปล่า
ที่ออกมาตำหนิกันรุนแรงแบบนี้

ไม่มีอะไร ก็เป็นเรื่องของประเด็นการหาเสียงเราเป็นเรื่องของนโยบาย นะครับเรื่องของ

เหมือนกันนะเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ล่าสุดคุณอนุทินบอกว่าจะให้เป็นเอกสิทธิ์ของผู้สมัครสสทั่วประเทศในการยื่นฟ้องเขามองว่าการปราศัยของคุณเศรษฐาเข้าข่ายทำให้พรรคเสียหาย ครับ
ก็เป็นเรื่องของพรรคแล้วเดี๋ยวพรรคแผนกกฎหมายของพรรคคง
จากการตอบโต้หรือว่าแก้ต่างกันไปนะครับ

การที่คุณอนุทินเขียนในเฟซบุ๊คเมื่อคืนนี้
มีนัยยะอะไรว่าอันนี้ต้องถามคุณอนุทินเอง
ส่วนส่วนเราชัดเจนนะครับเราเราร่วมกับพรรคการเมืองที่
นโยบายไปด้วยกันได้ ไม่เอารัฐประหารชัดเจนครับ
ชัดเจนนะ เสียงแหบจริงนะ
เสียงแหบจริงก็คุณเศรษฐาไปทุกเวทีเลยอะ

หกสิบเอ็ด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหก

ทีนี้เมื่อช่วงค่ำค่ะคุณเศรษฐาก็ไปร่วมเวทีปราศัยพักเพื่อไทย

ที่กาญจนบุรีนะคะซึ่งไม่ได้ไปคนเดียวนะ

ดูภาพหน่อยสินี่หนุ่มคนนี้เห็นยัง
น็อปน็อปนพัฒน์ทวีสินลูกชาย

ใช่ค่ะมาให้กำลังใจคุณพ่อก็บอกว่าเป็นห่วง
เพราะว่าก็ได้ยินเสียงคุณพ่อเหมือนที่พวกเราได้ยินนี่แหละว่า
พ่อเสียงแหบก็เลยอยากมาให้กำลังใจพ่อซะหน่อย
ซึ่งบนเวทีนะคะคุณเศรษฐาก็ประสัยบอกว่าพื้นที่ท่ามกาเนี่ยเข้าใจแหละว่า
คู่แข่งของผู้สมัครพักเพื่อไทยก็คือภูมิใจไทย
พฤษภาคมนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้คนคุณภาพเข้าไปทำงาน
อย่างคุณพลอย เพราะมีความเข้าใจคนรุ่นใหม่
เข้าใจปัญหายาเสพติดแล้วก็ยังย้ำคำเดิมค่ะว่า

แต่ไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะงานเข้าหรือไม่อย่างไร

ศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ในฐานะแคนดิเดตนายกรมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ว่ามีคุณสมบัติขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
คุณศรีสุวรรณบอกว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่า
คุณแพทองทานเนี่ยยังถือหุ้น

ล้าน ทั้งหมดเนี่ยพันสอง

โดยได้แจ้งวัตถุประสงค์ตามที่จดทะเบียนบริษัททั้งหมด
มันมีอยู่สามสิบเก้าข้อมีอยู่ห้าข้อ
มันอาจเข้าข่ายเป็นกิจการ
หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด
คุณแพทองทานหรือว่าคุณอิ๊งหรือคุณอุ้งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ อ่าซึ่งมันต้องไปดูนะว่า
ตอนที่ได้เป็นนายกจริงตรงนี้ต้องไปดูระเบียบของ
ของเรื่องของการดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ว่าคุณศรีสุวรรณก็เลยไป ใช่ค่ะ
ยื่นให้ตรวจสอบก่อนที่สำคัญเนี่ยคุณศรีสุวรรณบอกว่า วัน
พรุ่งนี้นะฮะจะนำหลักฐานการโอนเงินให้แกนนำเสื้อแดง
ไปช่วยหาเสียงให้กับพักเพื่อไทย
โดยคนที่โอนไปให้เป็นนายกคนนึง
คุณศรีสุวรรณใช้คำว่านายกททหารผมก็ไม่รู้ว่าใคร แต่เขา

ไม่รู้บอกนายกทอโอนเงินให้แกนนำเสื้อแดงช่วยหาเสียงกับพักเพื่อไทย
คุณศรีสุวรรณบอกเข้าข่ายครอบงำพักการเมืองหรือเปล่า

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังทางคุณแพทองทานด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณแพทองทานเนี่ยแจ้งหมายข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกจะแถลงข่าวเลยหลังจากเพิ่งคลอดลูกชายเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ

พรุ่งนี้นัดแถลงเลยเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการทางการเมืองต่างต้องรอฟังว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง